คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เรารายงานไป
เกิดไฟไหม้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดัง

แล้วไหม้แบบโอ้โหแบบสงสารเจ้าของกับ
แม่ คือ ลูกจ้างในร้านเลยแหละ ไหม้ใหญ่เลยอะอืม
หลังคาไปพื้นไปนึกถึงไหมฮะ

เนี่ยครับหลังเกิดเหตุทีมข่าวไปสอบถามเจ้าของร้านนะครับ

ลูกน้องมาตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ
คือทีนี้ไอ้วาวถังก๊าซมันน่าจะรั่วครับ
จากนั้นเกิดประกายไฟคราวนี้พลึบเลยพลึบเลยครับ

พนักงานฝ่ายเตรียมร้านที่มีอยู่สองคน
วิ่งหนีออกมาได้ทันไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คือมีข้าวของถูกไฟไหม้
เสียหายไปเยอะทีเดียวเนี่ยครับ
โอ้โห น่าจะต้องเปลี่ยนเยอะ

แล้วตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้นะครับ
น่าจะซ่อมแซมประมาณสักเดือนหนึ่งอะ

ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโหระพา

เจ้าหน้าที่กำลังลื้อสิ่งของที่ถูกไฟไหม้

โดยมีนางกิมบุญประเสริฐเจ้าของร้าน

จนกระทั่งท่านให้สัมภาษณ์เล่าให้ผู้สื่อข่าวนี่ครับพี่กิม
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาบอกโอ้โหร้านไฟไหม้

คือลงทุนเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเป็นเงิน สามแสนเยอะนะ
แต่เธอบอกว่าตอนนี้ไอ้ข้าวของมันแพงขึ้น

ประเมินแล้วเนี่ยหนึ่งล้านบาทต้องมี
บอกโอ้จะหาเงินที่ไหนตรงนี้ไปหยิบยืมเงินญาติพี่น้อง
หยิบยืมเงินเพื่อนมาบ้างแล้วนะครับ

แล้วเนี่ย อืมแต่ ไม่ท้อค่ะ เราชีวิตเราต้องเดินต่อค่ะไม่ไม่ท้อค่ะ พอเราเจอลูกน้องดี เออ อ๋อ ครับ แล้วลูกน้องที่บอกว่าตอนนั้นมีการไลฟ์สดเนี่ยคือ
เขาร้องไห้เลยใช่ไหมฮะใช่ใช่เขาเขาเขา
เสียใจมากค่ะเพราะว่า เขาก็รักนะ ครับ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นไงบ้างครับ ยากเลย ยากเลย ใช่ ยากเลย เพราะว่า หนึ่งเพราะว่า เจ๊ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
เพราะว่าขายไปก็เลี้ยงลูกน้องไป
เราต้องมีภาระต้อง ส่งบ้านส่งอะไรอย่างนี้มันหลายอย่าง

ลูกค้าประจำร้านนี้นะครับถ้าอยากจะช่วย
พี่กิมเขาเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยไปกันได้นะ
เขาไม่ได้ปิดนะปิดไม่ได้

นู่นลูกน้องนั่งตาดำอยู่ข้างหลังนะครับ

แต่จะย้ายให้ไปนั่งกินที่ร้านข้าวแกงเสน่ห์ลาวอยู่ตรงข้ามกันนั่นแหละ

ลูกค้าประจำไปช่วยหน่อยไปช่วยเจ๊กิมฟื้นร้านหน่อยครับ
ก็ไปอยู่บนเต็นท์แทนนะคะ ตั้งเต็นท์ แล้วก็ขายตรงเต็นท์แทน เออฮะ
ก็ไปช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะคะ ครับ